ชมข่าวประเด็นเข้มกันมาพอสมควรนะครับ
ช่วงนี้มาปรับอารมณ์คลายเครียดกันหน่อยนะครับ
ถ้าพูดถึงการผ่อนคลายความเครียดแล้ว

ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดได้ดีมากที่สุดทีเดียวนะครับ

ภาพจำเกี่ยวกับเจ้าแมวสีฟ้าของหลายคนจากนี้ต้องเปลี่ยนไป
หลังได้เห็นสเต็ปเต้นจากโดเรมอนจำแรงตัวนี้
ส่วนน้องสาวคนนี้แค่แว่นตาบวกกับลีลาก็กินขาด
ประกอบกับกางเกงลายเสือที่น่าเกรงขาม
ส่วนสาวงามที่ทำงานเป็นทีมนี้
กำลังโดนมนต์สะกดจากเพลงเตางอยของนักร้องเสียงพินจินตราภูลลาบ
ส่วนอนุภาพของเพลงจะร้ายกาจสมคำร่ำลือประการใด เชิญรับชมรับฟังครับ
แค่เริ่มเสียงอินโทรก็รู้ว่านี่คือเพลงแสงสุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลม
แต่คลิปการแสดงสดนี้เป็นของชาวคณะบอดี้สแลมจูเนียร์
ที่เห็นถอดเสื้ออยู่นี้สืบทราบมาว่าเป็นเพราะแอร์ห้องอัดเสีย
จึงต้องแปลงร่างมาเป็นร็อกแอร์เสีย